อันนี้มีคำพูดในช่วงที่พี่ตูนวิ่งเข้ามาถึงกรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วก็มาเจอกับทางด้านของผู้ว่านะครับ

แล้วก็เรื่องของการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ด้วย
เดี๋ยวผมจะดึงคำพูดนี้มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง

เพราะว่าเมื่อคืนพอมาถึงพอมาถึงกรุงเทพ
เข้าในเมืองเข้าสู่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
แล้วก็วิ่งเลยมาหน่อยรอบอนุสวรี

มีประชาชนมารอรับคณะวิ่งเก้าคนละเก้ากันเยอะ

มอบให้กับโครงการเก้าคนละเก้านะฮะ
ก็บรรยากาศตรงนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความประทับใจ
แล้วก็พี่ตูนได้พูดขอบคุณ
กำลังใจจากคนไทยทุกคนด้วยนะครับ ผมก็จะเจอคุณยายหลาย ๆ คน บอกด้วยความเป็นห่วง ครับ เอาถ้ามันเหนื่อยมากมันทำไมไม่ขึ้น
ไปนะลูกเออ พี่ตูนก็อันนี้เป็นเรื่องจริงนะผมไม่ได้เล่าเรื่องตลกแต่

เราว่าเห็นเราเหนื่อยขนาดนี้ทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดนี้ ทำไมเรา ทำไมเราต้องฝืนวิ่งไป
รถล่ะ ทำไมเราไม่ขึ้นรถไปก็ได้ แล้ววินาทีที่เรายืนคุยกันบนเวทีตอนนี้
คุณหมอคุณพยาบาลก็ยังทำงานอยู่
บางคนควงเวรซ้ำแล้วซ้ำเล่า

คนในครอบครัวเรา ไม่ว่าเครื่องมือการแพทย์จะพร้อมหรือไม่พร้อม
จะขาดหรือไม่ขาด แต่สุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้คือกำลังใจ
นี่แหละครับพี่ตูนก็ยังให้คิดถึงคนที่ทำงานหนักกว่าพี่ตูน
ตูนบอกแบบนี้ก็คือคุณหมอและพยาบาล
ฮีโร่สวมชุดขาวตัวจริงก็คือทางคุณหมอคุณพยาบาลที่ต้องดูแลคนไทยทุกคนจริงนะครับ
ก็คึกคักเป็นพิเศษก็คือยอดเงินบริจาคที่ทางด้านของนายวิชัยศรีวัฒนประภา
นำป้ายสัญลักษณ์ของเงินบริจาค ห้าสิบสาม ล้านบาท ซึ่งเป็นเงินที่ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ และรวมเป็นเงินทั้งสิ้น แปดสิบเก้า ล้านบาท
มอบให้กับพี่ตูน นะฮะจากนั้นนะครับคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาเนี่ยก็สร้างเซอร์ไพรส์บนเวทีด้วยกัน

ฮะ
จริงๆเอาให้ครบร้อยไปเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้คุยกับคุณพ่อแล้วครับเติมครบร้อยเลย
ครบร้อยแล้วแต่ว่าจะไม่เป็นแค่ร้อย

แล้วก็จะเป็นการรวบรวมเงินสำหรับโครงการเก้าคนละเก้าอีกครั้งหนึ่งด้วย
คือเขาจะมีกิจกรรมส่งต่อพลังให้กำลังใจให้ตูนแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะฮะ
ก็จะถือว่าเป็นกิจกรรมในวันที่ห้าก็จะร่วมรับเงินบริจาคไปด้วยนะครับ
พี่ตูนบอกว่าแม้ทุกส่วนร่างกายจะบาดเจ็บและเหนื่อยล้า
แต่ภาพข้างทางทุกวันคือพลังที่เขายังวิ่งต่อไปได้
และตั้งใจไปให้ถึงตามเป้าหมายภายใน ห้าสิบห้า วันดังเดิมครับ
ฟังเสียงหล่อของพี่ตูนใจหล่อนะฮะ
เรา อุ่นใจตรงที่เรามีแพทย์แล้วก็มีทีม กายภาพติดตามเราไปตลอดนะครับ
มีอะไรเจ็บหมดผมก็เจ็บได้หมดเลยครับตอนนี้
แต่สิ่งที่ทำให้ผมยังวิ่งได้คือ ผมเห็นรอยยิ้มฮะ
และผมยังยืนยันว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คนไทยรู้จักให้
ทุกคนมีความสุขกับการที่เห็นพี่ตูนได้วิ่งนะครับ

ไม่มีใครหยิบแบงค์พันธุ์แล้วหยิบใส่ถุงโดยที่ไม่คิดนะครับ

นี่แหละฮะก็เป็นสิ่งที่พี่ตูนบอกนะฮะ
แล้วสิ่งที่ผมอยากพูดว่าพี่ตูนเขาพูดในช่วงกลางวัน
หลังจากที่เจอผู้ว่ากอทมในการวิ่งเข้าเขตกรุงเทพนะ

ขอบคุณทุกคนที่มาต้อนรับบอกในฐานะชายวัยกลางคน สี่สิบ ปี

พอจะมีอะไรที่สามารถทำได้บ้าง

ร่วมทำกิจกรรมเพื่อการกุศล
แล้วก็พูดว่าตลอดเส้นทางได้รวบรวมเงินตั้งแต่บาทเดียว

เก็บเล็กเก็บน้อยผสมกันไป

จากเงินเพียงเล็กน้อยของประชาชน
ไม่อยากให้คนรวยร่วมบริจาคเงินเพียงอย่างเดียว
แต่อยากให้คนที่มีฐานะยากจนได้เห็นคุณค่า
มีความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมบริจาค

นั่นแหละคือความภูมิใจที่สูงสุดมาก
ในการที่เงินบริจาคนั้นจะเข้าสู่โครงการนี้
เขาบอกว่าเงินบริจาค สี่ร้อย ล้านกว่าบาทแล้วตอนนี้

ถ้าเอาไปกระจัดกระจายให้โรงพยาบาลศูนย์ทั่วทุกภูมิภาค

ยังมีโรงพยาบาลต้องใช้งบประมาณอีกเยอะเลยนะครับ

ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราได้มองเห็น
การทำหน้าที่ของฮีโร่ชุดขาวอย่างแท้จริง
ก็คือแพทย์และพยาบาลนะครับ

ยอดเงินบริจาคดูล่าสุดหน่อยนะคะ

เก้า สตางค์ค่ะ ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ

เวลารวม สองร้อยสามสิบหก ชั่วโมง

หยุดเพราะว่าช่วงเช้าคุณตูนไม่ได้วิ่ง
แต่ว่าจะไปพบนายกรัฐมนตรี
พร้อมคณะรัฐมนตรีที่ธรรมเนียบรัฐบาล

คำสัมภาษณ์ของพี่ตูนเมื่อสักครู่พี่ตูนบอกว่า

เพราะฉะนั้นแล้วเส้นทางที่เหลือตอนนี้
ในเรื่องของการเซลฟี่ในเรื่องของการบริจาคด้วยนะคะ